ไปดูฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยเดี๋ยวเราจะเตรียมเชียร์เขาค่ะ
ในช่วงเวลาสามโมงสิบห้านาที
ดูกันก่อนว่าเมื่อวานนี้ตกลงไปซ้อมนะ

ฝึกซ้อมสักประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่ง

กองหน้าทัพชาบาแก้วของเราพัฒนานันอุปชัย

แต่เชื่อว่าทุกคนจะเล่นอย่างเต็มที่

ทีมชาติไทยมีการร่วมแถลงข่าวก่อนเกมด้วยค่ะ
ทางด้านของคุณอัจฉริยะเนี่ยรักษาการหัวหน้าเฮดโค้ด
ก็พร้อมด้วยคุณนิพาวันปัญโยสุขกัปตันทีมทัพชวาแก้ว

อัจฉริยะบอกแบบนี้นะคะว่าการเตรียมตัวของเราเป็นความต่อเนื่อง
มาของว่าของนักเตะเยาวชนที่เพิ่งคว้าแชมป์อาเซีย

ต้องปรับให้เยาวชนเล่นเข้ากับรุ่นพี่ให้ได้
และยอมรับว่าในระดับเอเชียทุกทีมเขาพัฒนามากแล้ว
ทีมของเรามีเด็กรุ่นใหม่ขึ้นมาเยอะค่ะ
การพัฒนาก็คาดหวังไปถึงสี่ปีข้างหน้าเลย

ฮ่องกงเองก็เป็นทีมชั้นนำระดับเอเชียการมาครั้งนี้
จะต้องได้ประสบการณ์อย่างมากแน่นอนค่ะ